นี่ก็มีมีดเหมือนกัน ค่ะเป็นมีดคัตเตอร์ที่คนร้ายเนี่ยเอามาแล้วก็บุกเดี่ยวเข้ามาในร้านสะดวกซื้อ ที่ปั๊มน้ำมันจี้ชิงเงินจากพนักงานไปได้ สี่พัน กว่าบาท อ่านี่ภาพจากกล้องวงจรปิดตอนเขาเดินเข้ามาเห็นไหมยืนอยู่มองซ้ายมองขวาก่อนใส่หมวกเอ่อใส่แมสปิดบังใบหน้าเนี่ยแหละค่ะคือมีดแล้ว พอควักออกมาเสร็จแล้วกครับอ่าฮะครับ เนี่ยฮะแล้วก็เริ่มควักอะไรแล้วฮะในกระเป๋านะฮะ ครับ็ตรงไปที่เคาน์เตอร์ค่ะจี้พนักงานเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นตอนตีสองของเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมที่ปั๊มปตท.สาขานาสาร
ในร้านสะดวกซื้อที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พนักงานผู้หญิงที่เห็นอยู่ซ้ายมือค่ะคือคุณวาสนาตรงต่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี คือเธอเนี่ยอยู่ในร้านคนเดียว เพราะว่าเพื่อนที่เป็นคู่การเข้าเวรด้วยกันเนี่ยป่วยกระทันหันออกไปโรงพยาบาลแป๊บเดียวเอง แล้วคนร้ายก็มาก่อเหตุแบบนี้ ซึ่งคนร้ายเนี่ยอายุประมาณ สามสิบ ปีรูปครับ อ๋อ ฮะ
ร่างสูงนะคะ สูงสักร้อยเจ็ดสิบกว่า แล้วสิ่งที่คนร้ายได้ไปเนี่ยจากการจี้ชิงเงินคือได้เงินไป สี่พันสองร้อย บาท คนร้ายหลบหนีไปเลย ถามคุณวาสนาหน่อย คนร้ายมันทำ
อะไรมันทำร้ายคุณวาสนาไหมคะ
นี่เกิดตีสองเข้าสู่วันศุกร์วันนี้วันเสาร์แล้ว

ผู้กำกับสพพระพรมเนี่ยนะคะบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บหลักฐานแล้ว

จะเอา หลักฐานต่างมาประกอบสำนวนการสอบสวน
แล้วก็ไล่กล้องวงจรปิดมั่นใจเลยนะ
คนร้ายคงเป็นคนในระแวกที่เกิดเหตุนั่นแหละ

คิดว่าไม่นานน่าจะได้ตัวคนร้ายนะคะ